เราติดตามความพร้อมของทีมชาติไทย

การเดินทางไปถึงก็ครบทีมครับ

กำลังใจที่ดีในการที่จะเจอกับเวียดนาม
ซึ่งเป็นเกมสำคัญในศึกบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย

เอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยเดินทางมารอต้อนรับด้วยตัวเองด้วย
แฟนบอลชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเวียดนาม
ก็มารอต้อนรับและให้กำลังใจนักเตะไทยอย่างอบอุ่นครับ
ว่าเกมล่าสุดเราจะบุกไปแพ้มาเลเซียมาหนึ่งต่อสอง

หลังจากผ่านไปสี่เกมตามเวียดนามอยู่สามคะแนน
ก็ยังมีสื่อของเวียดนามหลายสำนักนะครับ
ให้เขาสนใจกับการเดินทางมาครั้งนี้ของนักเตะไทย
ก็มาทำข่าวแบบคึกคักเลยครับ

ทางอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่น
ตัดสินใจเปลี่ยนแผนครับ
ให้ลูกทีมนั้นเข้าฟิตเน็ตแทน
หลังจากใช้เวลาเดินทางมาเกือบห้าชั่วโมง
ก็เลยยกเลิกการฝึกซ้อมไปนะครับ
ในช่วงแรกเพื่อลดความเหนื่อยล้า
แล้วก็สนามซ้อมเนี่ยต้องเดินทางนะครับ

ส่วนการซ้อมนะครับที่สนามครั้งแรก
จะเริ่มขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ครับ

โลกรอบคันเลือกนัดสำคัญเกมนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ

เริ่มถ่ายเท้าสดในเวลาทุ่มครึ่ง
แล้วก็เกมจะแข่งขันในเวลาสองทุ่มนะครับ